ตอนที่น้องเดินลงรถน้องก็ยืนอยู่หันอยู่มันก็เคาะนะเคาะประตูน้องเห็น ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ ดึง แล้วก็แทงเขา ติดต้องแบบน้องเต็มๆเลย
ค่าชีวิต หนึ่งพัน บาท นี่เป็นเงินที่คนสองคนยืมกัน แต่มันนำมาซึ่งการสูญเสียชีวิต
ก็เลยใช้คำว่าฆ่าชีวิตเพราะเหตุการณ์นี้มีคนตายนะคะที่จังหวัดลำพูนค่ะ
หนี้ไปทวงลูกหนี้ด้วยเงินหนึ่งพันบาทแต่ยังไม่ได้ทันได้คุยกันเลยนะ
ว่าจะให้หรือไม่ให้แต่ช่วงที่ไปทวงเนี่ยทำรุนแรงไปหน่อย
ทุบบ้านเขาทุบประตูเขาทุบกระจกเขาจนเสียหาย
ลูกหนี้ด้วยการถูกทุบแบบนี้โมโหค่ะคว้ามีดออกมาแทงเจ้าหนี้ตายเลยนะคะ
ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวมือแทงไว้ได้ซึ่งเป็นเจ้าหนี้
ชื่อว่านายนัทเพชรชราพิพัฒน์อายุสี่สิบสามปี
เสียชีวิตและที่บริเวณใกล้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บริเวณใกล้กับลานจอดรถร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ในตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองลำพูนค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสายสายนะ
นำตัวมือแทงไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เขาล้มไหนเขาล้มไหน ไม่ฮะนี่ครับพอดังมาพ่อก็เตะกันปุ๊บ เขาก็เขาก็ยืนตรงนั้น เราเรามาอยู่ข้างนอก เขาผมอยู่นอกเขายืนตรงนั้นอะที่เลือดหยด ยืนอยู่ตรงนี้เหรอยืนอยู่ที่อะไร ยัง
ไม่มีอาการอะไรพอ

เขาเขาเจ็บ ครับ แล้วเขาก็เลิกเสื้อขึ้นมา ผมก็บอกเฮ้ยหยุดเถอะพอเถอะผมก็โยนมีด โยนมีดไว้อย่างนี้ ไปไปไปไปไปไปหาหมอ คือประมาณนี้ครับ ตอนนี้คือโดนแทงแล้วใช่ไหม ที่เขายืนอยู่เนี่ย
ผู้ต้องหาอ้างว่าก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายและภรรยาของผู้ตาย
มาหาเพื่อนสาวคนสนิท
ของผู้ต้องหาที่ห้องพักซึ่งเป็นร้านอาหารเก่า
ผู้ตายก็เคาะประตูห้อง
และหลังจากนั้นไม่มีใครเปิดก็ใช้กันไกลตัดย่า
ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงมาทุบกระจกและประตูห้อง
จนได้รับความเสียหาย
ซึ่งตอนนั้นเองผู้ต้องหาอยู่ภายในห้องด้วย

ยังไม่ทันได้ตอบเลยว่ามีเงินให้หรือเปล่า
โมโหเพราะมาทำลายข้าวของแบบนี้
ก็เลยคว้ามีดปลายแหลมออกไปหาผู้ตายที่ประตู
แต่ช่วงเวลานั้นก็อย่างที่บอกไป

ผู้ตายปรีเข้ามาเอากันไกลตัดย่า
เงื้อขึ้นมาเหมือนจะทำร้ายร่างกายตัวเอง

ใช้มีดที่มีอยู่นี่แหละถืออยู่ในมือเนี่ย

หลังจากนั้นเห็นผู้ตายได้รับบาดเจ็บก็เลยตกใจ
บอกให้ภรรยาของผู้ตายพาผู้ตายไปหาหมอ
แล้วก็ให้เพื่อนซึ่งอยู่ห้องข้างกัน

มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเล่าบอกตำรวจให้หมดเลยนะ
และหลังจากนั้นค่ะเห็นผู้ตายพยายาม
เดินกลับไปที่รถจักรยานยนต์แล้วก็ล้มฟุบลง
เสียชีวิตในลานจอดรถนี่แหละ
สอบถามนางดาหวันซึ่งเป็นพันรยาของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ดาหวันเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุสามีชวนตัวเองนี่แหละ

ที่เพื่อนสาวคนสนิทของผู้ต้องหาติดเอาไว้
พอไปถึงสามีเคาะประตูเรียกเพื่อนสาวคนสนิทของผู้ก่อเหตุ

ก็เลยตัดสินใจทุบกระจกห้องพักเข้าไป
และหลังจากนั้นมันก็บานปลายยุ่งเหยิงแบบนี้
แล้วก็กลายเป็นเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเปิดเผยอีกนะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุมีผู้หญิงคนหนึ่ง
วีดีโอคอลมาหาสามี
คาดว่าจะเป็นคนเดียวกับที่เป็นหนี้
แล้วก็เป็นต้นเหตุของเหตุโศกนาฏกรรมนี่นะคะ
ส่วนสาเหตุที่จริงอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ